แล้วพุ่งไปชนกับกำแพงเป็นกำแพงของโรงพยาบาลเสียงดังมากนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคนขับรถเป็นยังไงบ้างค่ะ
โห เสียงดังนะคะ แล้วภาพก็น่าตกใจคือชนแบบอัดกำแพงเต็มเต็มเลยอะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นกำแพงของโรงพยาบาลกาลสินธนบุรีที่อำเภอเมืองกาลสิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจและหน่วยกู้ชีพกู้ภัย
จังหวัดกาลสินไปตรวจสอบสภาพรถ พลิกตะแคงติดกับกำแพงของโรงพยาบาล
ด้านหน้ารถคือพังยับเลยค่ะ เสาไฟฟ้า ทรัพย์สินหลายอย่างตรงนั้นคุณผู้ชมคะ
ได้รับความเสียหายนะคะรั้วบ้านเอ่ยป้ายโฆษณาเอ่ยท่อประปาเอ่ย
ท่อประปาแตกเลยค่ะน้ำไหลนองเต็มไปหมดนะคะ
ดูสภาพรถแล้วโอ้โหคนขับติดอยู่ในรถนายพานุพงษ์แสงส่องอายุยี่สิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางค่อยนำตัวออกมา
ใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะกว่าจะนำตัวคนขับรถออกมาได้
เจ็บหนักอยู่เหมือนกันต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสินนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปสอบถามเจ๊เปิ้ล
คุณสุธยานเป็นเจ้าของบริษัทที่อยู่ใกล้ตรงนั้น
บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงมันเหมือนเสียงลม

ค่ะคุณผู้ชมเสียงลมมันผ่านฟิวแบบเสียงดังมาก

สักพักได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรชนดังมากดังโครม
ก็เลยเปิดผ้าม่านจากชั้นสองดูตอนแรกไม่เห็น
แต่ได้ยินเสียงเหมือนไฟมันกระพริบติ๊กอย่างนี้ค่ะ
รอปภโทรมาบอกว่ารถชนให้ลงมาดู

แล้วก็ไปอัดติดกับกำแพงของโรงพยาบาล

ทีนี้ก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็ได้ภาพที่ให้คุณผู้ชมดูไปนะคะ
โอ้โหเธอบอกว่าเจเปิ้ลบอกว่าเห็นภาพแล้วตกใจมากนะ
เพราะรถมาเร็วจริงมาแรงมากจริงค่ะ
ตกใจค่ะเพราะว่าแรงมาก
แรงมากตกใจมากแล้ว เอ่อ
ตอนแรกก็ไม่กลัวว่าน้องเขาเป็นอะไรด้วย
ผู้ประสบเหตุเพราะว่ามันแรงมากจริง

ว่าความเสียหายก็เยอะมากพอสมควร
ถ้าประเมินของแค่ทางร้านนะคะ
ฝั่งทางร้านยังไม่ได้ฝั่งทางโรงพยาบาลก็เป็นแสนนะคะ
เพราะมีประตูมีเสามีป้าย ของบริษัทยางที่ชำรุดเสียหายด้วย
เจเปิ้ลก็บอกว่าเมื่อเช้านะคะ
พ่อของคนเจ็บมาเก็บข้าวของในจุดเกิดเหตุ
ก็ไปถามนะคะว่าคนเจ็บเขาเจ็บมากไหม

สภาพรถเอ่ยอะไรเอ่ยมันดูน่ากลัวค่ะ

นี่ กระจกมองหลังกับพระเต็มเลยนะคะ
สุดท้ายคนเจ็บเขาต้องเย็บที่แก้มแค่สามเข็ม

เจ็บแค่นั้นเลยจริงตอนแรกกู้ภัยยังบอกสงสัยจะเจ็บหนักเจ็บสาหัส

แต่เช้าวันนี้คุณพ่อบอกเจ็บนิดเดียว
คือพ่อบอกว่าตอนแรกไม่รู้หรอกว่าลูกมีของดีอะไร

ก็เลยเห็นว่ามีพระเยอะเลยนะคะ
หลวงพ่อศิลาหลวงพ่อวัดโสธรอยู่หน้ารถ
ก็เหมือนแม่ของลูกอะค่ะ
ก็คือเอามาวางเอาไว้ให้เป็นห่วง
เพราะว่ากำลังจะเข้าวัยเบนเจอร์เพศ
ก็ขับรถมาเอาหนังสือกฎหมายไปอ่านเตรียมสอบ
ซื้อตัวจะเข้ากรุงเทพแต่เนี่ยมาพุ่งชนกำแพงแบบนี้ซะก่อนนะคะ

ลูกชายเล่าให้ฟังว่าหมาวิ่งตัดหน้ารถค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำคนเจ็บอีกทีนึงนะ
แต่ให้อาการเขาดีขึ้นหน่อยก็จะเรียกมาสอบปากคำ
และปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องนี้
เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย

ก็ไม่รู้เรื่องประกันรถเขามีชั้นหนึ่งอะไรยังไงบ้างนะคะ